ความบันเทิงผ่านหน้าจอนะคะเช่นเดียวกับนโย่งค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่ทราบนาย่งแกเป็นคนตลกนะคะเจอหน้าแกเนี่ยเรามีรอยยิ้มตลอดค่ะ
ล่าสุดค่ะแกจัดคลิปนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
แต่งเนื้อแต่งตัวมาเลยจัดเต็มนะคะเพราะว่าสิ่งที่นายกกำลังทำอยู่นะคะ
ก็เป็นการสร้างความสุขในฐานะที่เป็นคนบันเทิงเนี่ยแหละค่ะอยู่หน้าจอมายาวนานค่ะ
ก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมนะคะล่าสุดค่ะแต่งเพลงไล่โควิดมันซะเลย
คุณผู้ชมเนื้อหาจะเป็นยังไงไปฟังเลยค่ะ
ไปซะไป เออเฮ้ยมันยังไงวะไอ้โควิด โอ้พี่น้องเอ้ยมันมาติด
ไทยเมื่อไรจะไปเออเอยได้สักที ไปซะไปสิเฮ้อเออเออเอยไอโควิด นายงแกเขียนแคปชั่นด้วยนะคะ บอกว่าสวดคฤหัสถ์ปัดโควิดไปเลยนะคะ
ซึ่งก็คุณผู้ชมเห็นแล้วเนาะ ไล่แล้วนะไล่ให้ไปนะโควิดเนี่ย
ต้องไปแล้วนะคะก็คือมาในรูปแบบน่ารักคุณผู้ชมเห็นแล้วแล้วก็ยิ้มได้นะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยส่งต่อให้เลยนะคะทั้งคนป่วยนะคะ
แล้วก็ทีมแพทย์พยาบาลรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ทุกคนตอนนี้นะคะถือว่าเป็นประการด่านหน้าเลย
สู้นะคะเดี๋ยวมันเราต้องผ่านพ้นไปได้แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ